ที่มีคนไปพบรถเก๋งสีขาวนะคะเป็นลักษณะจมอยู่ในน้ำ
จุดนี้ก็คือคลองชลประธานชัยนาฏป่าศักดิ์ตำบลหนองโป่งอำเภอหนองโดนจังหวัดสระบุรี
หลังจากที่ไปพบเข้าไปดูในรถอ้าวมีศพผู้หญิงอยู่ในรถ
แล้วก็ต้องตรวจสอบจากทะเบียนนะคะพอตรวจสอบทะเบียนย้อนหลังไป
รถคันนี้เคยถูกแจ้งหายไว้เมื่อสามปีก่อน
หายไปพร้อมกับผู้ครอบครองที่มีชื่อว่านางสาวกลิ่นเกษรวงสิงห์อายุ สามสิบหก ปี
ซึ่งคาดว่าผู้เสียชีวิตที่อยู่ในรถคันนี้ที่หายไปสามปี
น่าจะเป็นเจ้าของรถก็คือนางสาวกลิ่นเกษรนี่แหละนะคะ
วันนี้ค่ะนางลั่นธมวงสิงแม่ของนางสาวกลิ่นเกษร
เดินทางไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุแล้วก็ระบุว่า
ผู้เสียชีวิตที่เห็นอยู่ในรถนั่งอยู่ในรถ
น่าจะเป็นนางสาวกลิ่นเกษรลูกสาวจริง
แล้วก็เล่าให้ทีมข่าวเราฟังด้วยนะคะบอกว่าลูกเนี่ย
ทำงานเป็นเซลล์ขายปุ๋ยในอำเภอพระพุทธบาท
พนักงานสอบสวนสพนโดนก็สอบประคำคุณแม่
แล้วก็ญาติคนอื่นอื่นไว้ส่วนความคืบหน้า
วันนี้นะคะจะมีการเรียกสอบปากคำน้องสาวของผู้ตายเพิ่มเติม
พยานที่พบรถคันดังกล่าวในคลองชลประธานนี้เพิ่มเติม
รวมถึงพยานแวดล้อมในจุดเกิดเหตุอีกประมาณสามปาก
นอกจากนี้นะคะตำรวจจะได้ประสานข้อมูลกับสภพระพุทธบาทเนื่องจาก
ญาติได้เคยเข้าแจ้งความคนหายพร้อมกับรถหายไว้
เมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นับจนถึงวันนี้ สาม ปีพอดีค่ะ
เพื่อที่จะมาประกอบในสำนวนคดีต่อไปนะคะ
เรื่องนี้ตำรวจที่รับผิดชอบนะคะก็คือเป็นพื้นที่ที่พบรถคันนี้
ก็คือพันธุ์ตำรวจโทนัทธวรกันทายอดสารวัตรสอบสวนสพนโดน
เปิดเผยว่าพนักงานสอบสวนต้องสอบพยานและรวบรวมหลักฐาน
จากชุดสืบสวนก่อนออกหมายเรียกผู้ต้องสงสัยทั้งหมดมาสอบปากคำ
ข้อมูลเบื้องต้นที่ตำรวจได้ตอนนี้คือผู้ตายเป็นคนหน้าตาดี
มีการคบหากับผู้ชายหลายคน ผู้ชายหลายคนนี้ประกอบด้วยใครกันบ้างนะคะ
ข้อมูลเบื้องต้นที่ตำรวจได้มาก็ประกอบไปด้วยผู้ชายที่มีอาชีพเดียวกัน
ก็คือเซลล์ขายปุ๋ยในพื้นที่สมุทรปราการนอกจากนี้
คบกับผู้ชายสูงอายุอีกหนึ่งคนผู้ชายสูงอายุคนนี้คอยสนับสนุน
เกี่ยวกับเรื่องการลงทุนธุรกิจต่างของนางสาวกลิ่นเกษรคนเสียชีวิต
ไม่ว่าจะเป็นร้านขายสเต็ก ร้านให้เช่าชุดในพื้นที่อำเภอพระพุทธบาทนะคะ
จุดนี้ค่ะตำรวจบอกว่าหลายคนสงสัยว่าการหายไปสามปี
รถที่จมน้ำสามปีสภาพศพที่เหลือแต่โครงกระดูกสามปี
คลี่คลายคดีได้ไหมตำรวจบอกว่าสิ่งที่เหลืออยู่
น่าจะคลี่คลายคดีได้นะคะด้วยหลักการทางนิติวิทยาศาสตร์
ซึ่งตำรวจเชื่อว่าจะสามารถคลี่คลายคดีนี้ได้อย่างแน่นอน
แล้วเบื้องต้นคาดว่าน่าจะเป็นการฆาตกรรมด้วย
เพราะว่าศพที่พบไม่ได้เป็นการนั่งแล้วรถลงไปที่น้ำเฉย
รอบตัวถูกพันไปด้วยผ้าปูที่นอน
ลักษณะเป็นการคล้ายซ่อนเร้นอำพางศพประมาณนี้นะคะ
น่าจะมีมีคนก่อเหตุแล้วก็นำศพมาทิ้งไว้เนี่ยนะคะ